รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกัน
เป็นยังไงบ้างคะเริ่มเปิดประเทศแล้วมีอะไรต่อมีอะไรในชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไปบ้างหรือเปล่า
แต่ไม่ว่าจะเปลี่ยนไปในทางไหนก็ตามทียังไงก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดอยู่ดีนะคะ
ดูแลตัวเองดีที่สุดในจุดของเรายังต้องสวมหน้ากากกันแน่นนะคะทิ้งระยะห่างระหว่างกัน
และที่สำคัญก็ยังต้องล้างมือบ่อยๆด้วยช่วงนี้มีโอกาสได้เจอกับหลายๆคนค่ะเพราะบังเอิญพี่อ้อยออกหนังสือเล่มใหม่พอดีก็พูดคำนี้บ่อยอะเนาะ
สุขก็เล่าเศร้าก็ฟ้อง ก็เลยกลายมาเป็นชื่อหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดด้วย ก็เลยมีหลายๆคนที่พอเป็นเจ้าของหนังสือปั๊บก็จะมาขอลายเซ็นนะคะ ยินดีค่ะ
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันเป็นพื้นที่ที่สุขก็เล่าเศร้าก็ฟ้องกันได้เสมอจะได้เจอกันในทุกวันอาทิตย์แบบนี้แหละ
วันนี้มีคำถามที่ตอนที่อ่านไปความรู้สึกอันแรกคือ โอ้ เรามาถึงจุดนี้กันแล้วนะ อยากรู้ไหมคะว่ามาถึงจุดนี้คือจุดไหนกันแน่ ลองฟังคำถาม
สวัสดีค่ะพี่อ้อยคะพี่อ้อยว่าการที่ถูกตราหน้าว่าเป็นเมียน้อยมันผิดมากไหมคะหนูชื่อแพรค่ะอายุยี่สิบแปดปีแพรมีลูกคนหนึ่งสถานะตอนนี้ของแพรคือเมียน้อยจำยอมค่ะเรื่องมันเกิดขึ้นตอนที่แพรทำงานที่บาร์แห่งหนึ่งแพรทำหน้าที่เป็น พี อาร์ ร้านแล้วก็ได้เจอกับแฟน พี่เขาเป็นคนที่มาเที่ยวค่ะครั้งแรกที่เจอกันก็มองว่าพี่เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากถึงจะมีอายุมากกว่าแพรถึงสิบห้าปีแต่ก็ดูภูมิฐาน
และดูดีมากๆเลยค่ะพี่อ้อย พี่เขามาเที่ยวบ่อยจนเราสนิทกันพูดคุยกันเยอะขึ้น และแพรก็ได้รู้ว่าพี่เขามีภรรยาที่จดทะเบียนสมรสกันแล้วแต่ไม่มีลูกซึ่งแพรลองถามว่าเอ๊ะพี่ไม่อยากมีลูกหรอเขาบอกว่าเขาอยากมีลูกมากทำมาแล้วทุกทางหมดเงินไปก็เยอะแต่ภรรยาเขาร่างกายไม่แข็งแรงก็เลยยอมถอดใจที่จะมีลูก ตอนนั้นเนี่ยเขามาที่ร้านบ่อยมากค่ะเราก็เลยได้คุยกันทุกวันหลังๆก็เริ่มแอดไล
จนกระทั่งเราทั้งคู่ลงเอยด้วยการมีอะไรกัน จากลูกค้ากลายเป็นคนที่คบกันอย่างลึกซึ้ง ลึกๆแพรรู้ว่ามันผิดที่เอาตัวไปยุ่งกับคนมีภรรยาแล้ว แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าก็มีความสุขนี่นาเวลาอยู่ด้วยกัน และหลังจากนั้นสี่เดือน แพรตั้งท้องกับเขาค่ะพี่อ้อย เห็นไหมคะ เรื่องมันใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเลยเนาะ น้องแพรบอกว่าก็มีความสุขตอนอยู่ด้วยกัน ตอนนี้เนี่ยเรากำลัง
ได้ความสุขน้อยนิดแบบเอาทุกข์ทั้งชีวิตเข้าไปแลกหรือเปล่านะน้องนะ ตอนนั้นแพรช็อกมากเพราะคิดว่าเกิดเรื่องใหญ่แล้วล่ะแต่ตรงข้ามพี่เขาดีใจมากเรื่องมีลูก ตั้งแต่ที่รู้ว่าท้องพี่เขาก็ให้แพรออกจากงานดูแลรับผิดชอบแพรทุกอย่างให้เงินใช้เดือนละสามหมื่นทั้งที่แพรก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรนะคะจนกระทั่งแพรคลอดเขาก็ตัดสินใจซื้อบ้านหลังเล็กๆให้แพรอยู่กับลูกแต่ละอาทิตย์

ว่าเป็นเมียน้อยค่ะพี่ ทุกข์ใจมาก ปรึกษาใครก็พูดไม่ได้ อ้าปากไปเราก็ผิดแล้วล่ะ แพรแค่อยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์ ให้ลูกเท่านั้นเอง อยากมีสถานะที่ชัดเจน ไม่ใช่เป็นแค่เมียน้อย เพราะถ้าวันหนึ่งลูกแพรโตขึ้น แล้วเพื่อนรู้ว่าแม่เป็นเมียน้อย แพรกลัวว่าลูกของแพรจะอาย แพรควรจะทำยังไงดีคะ ให้ได้พี่เขามา ที่

ตอนนี้เนี่ยเราเรียกร้องอะไรก็ยากแล้วนะ น้องอยากมีสถานะที่ชัดเจน พี่อ้อยว่าตอนนี้เขาชัดเจนแล้วค่ะว่าเราคือบ้านที่สองได้รับความสำคัญรองจากบ้านแรกสิ่งที่เขาแสดงออกมันชัดเจนเหลือเกินน้องแพรภรรยาเขาไม่เคยรู้ว่ามีเรา เพราะว่าเขาแสนจะดูแลหัวใจภรรยาไม่ให้เจ็บไม่ให้ปวดอะไรกลัวภรรยาเสียใจ ก็เลยเลือกที่จะซ่อนน้องเอาไว้ให้ไร้ตัวตนแบบนี้ไปเรื่อยๆกับน้อง

น้องกำลังถามพี่ถึงวิธีการแย่งสามีคนอื่นเลยเอาจริงๆถ้าแย่งได้ น้องคงได้เขามาตั้งนานแล้วอะค่ะแต่เนี่ยเขาชัดเจนตั้งแต่ต้นแล้วนะว่าเขาอยากวางเราไว้ในตำแหน่งไหนเงินก็ให้แล้วไงผู้ชายบางคนนะคะคิดว่าการให้เงินคือการแสดงออกซึ่งความรับผิดชอบแล้วไง อีกอย่างเขาก็ไม่ได้โกหกว่าเขามีครอบครัว คือ
เขาก็บอกตั้งแต่ต้นนะคะว่าเขามีครอบครัวแล้วนะ แต่เราพอทนได้ ทำไมเขาต้องปรับเปลี่ยนอะไรเพื่อเราอีก เขามีภรรยาที่เขารัก แม้จะไม่มีลูก แต่ก็มีคนที่ให้ลูกเขาได้แล้วไง แถมรู้ที่รู้ทางว่าควรรออยู่ตรงไหน และอยู่ยังไงไม่ให้กระทบหัวใจภรรยาเขาด้วย
ในมุมหนึ่งแพรคิดถึงแต่ตัวเองมากเกินไปนะคะ จนลืมหัวใจคนที่เป็นภรรยาเขาไปเลย เราใช้ความอดทนกับคนเห็นแก่ตัว แล้วคิดว่าเขาน่าจะแคร์หัวใจเรา
บางทีค่ะแฟนของแพรก็คงจะเห็นแก่ตัวเกินกว่าจะเห็นแก่หัวใจใครไม่ว่าจะเป็นหัวใจภรรยาเขาหรือแม้แต่หัวใจเราและลูกก็ตาม
น้องอยากแสดงตัวตนกับภรรยาเขา เพราะว่าเราอะมีค่าในสายตาสามีเราไม่ได้ ก็เลยคิดว่าการทำแบบเนี้ยจะได้สามีมาเป็นของเราอย่างเป็นทางการ
น้องไม่ทรมานเหรอคะ ที่ได้ผู้ชายที่ถูกภรรยาทิ้งมาเป็นของตัวเอง ได้แค่ตัวไม่ได้หัวใจ เอามาทำไมอะคะ ถามตัวเองซิ
น้องอยากอยู่ในตำแหน่งไร้ค่าแบบนี้ไปทั้งชีวิตหรือ บางทีนะ การทำให้ภรรยาเขารู้เมื่อไหร่ ผู้ชายอาจจะตัดเราง่ายขึ้นเมื่อนั้น
น้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้ได้ ก็ดีนะพี่ว่าคือถ้าในที่สุดอะเราอยากภูมิใจในสารภาพตัวเองบ้างอยากเห็นคุณค่าในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นแม่ของลูกแบบไม่ต้องเอาไปผูกกับสามีคนอื่น
ลองคิดคร่าวๆค่ะเราจะวางแผนชีวิตยังไงดีทำมาหากินเองได้ไหมหรือต้องอยู่ในตำแหน่งนี้ต่อไป ได้เงินนะแต่สูญเสียความภาคภูมิใจ และ ยืนยันค่ะว่าการที่เราตื่นขึ้นมาเพื่อรอเวลาเมื่อไหร่จะเลิกกันนะเธอ เมื่อไหร่ภรรยาจะเลิกไปสักทีอะเธอแช่งเขาทุกวันจิตใจเราจะตกต่ำไปเรื่อยๆนะคะน้อง รักไหนที่ได้จากการแย่งชิงวันหนึ่งเราก็อาจถูกทิ้งคล้ายๆกันนั่นแหละ ไปดิ้นทุรนทุรายให้ได้คนหลายใจ
การมีลูกไม่ใช่เงื่อนไขที่คิดว่าเราต้องชนะ ต้องอบอุ่นสิ
ชีวิตฉันต้องมีครอบครัวที่อบอุ่นสิแต่ความอบอุ่นนั้น
เกิดจากการทำร้ายชีวิตคนอื่นนะคะ อย่าลืมว่าน้องเองก็มีส่วนผิด
ที่สร้างชีวิตบริสุทธิ์ขึ้นมาทั้งที่รู้ทั้งรู้ว่า
ลูกจะเจ็บปวดแค่ไหนถ้าเราปล่อยตัวปล่อยใจ
แล้วก็ไม่ป้องกันอะไรเลย เราอยู่ในสถานะอะไรอะคะแพร่
เอาจริงนะเรารู้มาตั้งแต่ต้นแต่แค่คิดว่า
ในที่สุดฉันจะแย่งได้ พอน้องยอมให้ความรักของเราทำร้ายใครต่อใคร
สุดท้ายตอนนี้มันจะย้อนกลับมาทำร้ายหัวใจเราเองในที่สุดอยู่ดี
จริงมันก็มีแค่สองทางเลือกอะค่ะเดินต่อก็ได้นะ
แบบที่ยอมรับทุกเงื่อนไขว่าเราไปได้แค่นี้ หรือถ้าน้องคิดว่าเรามีศักดิ์ศรีมากพอที่จะถอยออกมา
เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เหลือความภาคภูมิใจให้กับชีวิตและหัวใจลูก
ก็คงต้องเดินออกมามันมีแค่นี้จริงค่ะ
คือพี่อ้อยต้องบอกว่าขอโทษน้องที่ทำให้ผิดหวัง น้องอยากได้วิธีแย่งสามีชาวบ้าน
แต่พี่ไม่มีวิธีนั้นจริงๆนอกจากให้น้องยอมรับความจริงบางสิ่งให้ได้ว่า
คนทุกคนมีค่าเกินกว่าต้องรอเวลาเหลือๆของเขากับเจ้าของอย่างเป็นทางการของเขาอะค่ะ
ที่สำคัญนะคำว่าแม่ที่ลูกเรียกเรา มันเป็นคำที่มีเกียรตินะคะ
เกินกว่าจะเดินหน้าแบบผิดๆน้องบอกว่ากลัวลูกจะอาย
เป็นแม่อย่างเราต้องชิงอายก่อนหน้าลูกค่ะเพราะว่าเราเป็นผู้ใหญ่กว่า
ทุกอย่างเกิดขึ้นจากการที่ผิดถูกรู้หมดเหลือแค่อดไม่ได้อย่างเดียว
แต่ชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวันนะคะ ทำผิดยังไม่น่ากลัวเท่าไม่เคยรู้สึกผิด
เพราะถ้าถึงตอนนั้นเราจะไม่คิดทำอะไรในสิ่งที่ถูกต้อง
เพื่อแก้ไขความผิดพลาดที่เกิดขึ้น เข้าใจค่ะว่าบางทีนะ
ความรักมันไม่ได้ใช้เหตุผลเราถึงไปรักคนที่ไม่ควรรัก
แต่เราวางตำแหน่งตัวเองได้นี่คะว่าไปรักคนที่ไม่ควรรักก็ควรตัดอกตัดใจ
ไม่ใช่ปล่อยให้ทุกอย่างเลยตามเลยจนวันนี้เนี่ยเหมือนเราสร้างชีวิตหนึ่งชีวิต
ที่เกิดขึ้นมาคือลูกเผลออนาคตมานั่งร้องไห้เป็นเพื่อนแม่ด้วยซ้ำ
ถามใจตัวเองดีๆเราอยากจะเดินหน้าแบบนี้แบบไร้ศักดิ์ศรีต่อไป
หรือในที่สุดแล้วเราอาจจะค่อยแยกย้าย
เพราะไม่ว่าจะยังไงไม่ว่าน้องจะหยุดหรือน้องจะทน
เขามีภรรยาของเขาอีกคนนึงอยู่ดีถามใจตัวเองดีๆนะคะ
ขอบคุณค่ะในความไว้วางใจที่น้องเลือกจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง
คนที่เข้ามาฟังพอดแคสต์ในวันนี้แน่นอนว่าบางคนอาจจะรู้สึกแย่
รู้สึกผิดผิดที่เฮ้ยทำไมพี่ถึงต้องตอบคำถาม
กับคนที่ทำผิดแบบนี้ด้วยถ้าเลือกได้ไม่มีใครอยากทำผิด
อ้อยอยากให้วิธีการคิดแบบนี้คือการเพิ่มวิธีคิดแบบหนึ่ง
ที่จะช่วยดึงคนที่ทำความผิดหรือวางหัวใจไว้ในที่ผิด
ทำในสิ่งที่ถูกต้องมากขึ้นนะคะเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ
แต่อย่างน้อยถ้ารู้ว่าผิดต้องคิดทำอะไรต่อให้มันถูกนะ
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมกัน
อย่าใช้แต่ใจแล้วอนุญาตให้เราทำผิดเรื่อยไป
โดยไม่ได้ใช้หัวหรือสติในการยับยั้งชั่งใจ